หมอลำหน้าใหม่กันบ้างดีกว่า

หน้าใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่คนใหม่นะคะ

คือไปอัพหน้ามาอีกแล้วค่ะ
สำหรับน้องอ๋อมแอ๋มแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพ้

คือน้องเนี่ยไปแก้จมูกมาใหม่คุณผู้ชมค่ะ

ไม่คืออันเก่าเนี่ยซิลิโคนแท่งเก่ามันมีปัญหา
ก็เลยเคลียร์คิวงานไปแก้แล้วก็เสริมดั้งใหม่มาแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ขนาดว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะสองเดือน
ปังขนาดนี้คุณผู้ชมหลังจากนี้รับรองปังแน่นอน
หลังจากที่ทำมาเชื่อไหมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
น้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นมันราบรื่นขึ้น
เพราะนอกจากเธอจะเชื่อว่ามันปังแล้ว
หมอที่ทำก็ยังเชื่อเรื่องของการปรับโงเห้งให้เข้ากับใบหน้าของลูกค้าด้วย
คือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าไปทำศัลยกรรมเพื่อให้ตัวเองสวยหรือว่าหล่ออย่างเดียว
เขายังทำเพื่อที่จะต้อนรับทรัพย์รับงานอย่างนี้ด้วยนะ

ใช่อย่างออมแอ๋มเนี่ยก็ทำให้มันเออสวยขึ้นแล้วก็ปรับโงเห้งของตัวเองด้วย
ส่วนประเด็นข่าวเมาส์ข่าวลือที่ว่าอ๋อมแอ๋มเนี่ยอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแค่ห้าเดือน
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของบอสโจไปซะแล้ว
งานนี้อ๋อมแอ๋มขอถ่อมตัวนะยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริงเลยจ้ะพี่จ๋า
ไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งไหนบอสโจเนี่ยเขารักเท่ากันหมดเลย
คือน้องเนี่ยไม่อยากจะให้เกิดการเปรียบเทียบกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็ไม่ครบเวทีมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ

เราจะนำเสนออะไรออกไปเนี่ยบอสก็ได้คิดวิเคราะห์ทุกอย่างดีแล้วถึงได้นำเสนอออกไปกับว่าอยากให้พี่น้องแบบเกิดการเปรียบเทียบหรือว่ามีดราม่าอะไรต่างๆ
ไม่ใช่หนูว่าเป็นลูกรักหรืออะไรทุกคนพ่อโจรักเท่ากันหมดค่ะสมาชิกในวงทุกๆแผนกหักทำกันเบิดเพราะว่าทุกคนถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็ไม่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ
วงถ้าเกิดว่าขาดหนูไปหรือขาดคนใดคนหนึ่งไปมันก็ไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นทุกคนเท่าเทียมกันหมด
รูปเก่ากับตอนนี้มาคือสวยจึ้งอะ

ก็จะมีหมอลำพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำหลายท่านเนี่ยแหละค่ะ

คนก็ชอบดูของสวยของร้อนอะเนาะ